นี้ดีกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย
สาวอุดรอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
บอกว่าเธอไปกรีดยางพารากลับมา

พอยิ่งกันยิ่งเก่าอะค่ะ
กลายเป็นว่ามีลักษณะคล้ายหนอน
ใช่ออกมาจากผิวหนังของเธอค่ะ

เป็นภาพที่ถูกถ่ายไว้ในมือถือของเธอนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ไปประสบเหตุอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวบ้านที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
บอกว่ามีสิ่งประหลาดคล้ายหนอนสีขาว
ไต่ออกมาจากผิวหนังตามร่างกายของเธอ
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ
เอาสิ่งนี้ล่ะค่ะมาให้นักข่าวของเราดู
ขณะเดียวกันก็มีการคีบตัวประหลาดนี้

ใช้ที่คีบเป็นแหนบอะค่ะคีบออกมานะคะ
ผู้หญิงคนดังกล่าวค่ะบอกว่าปกติเธอมีอาชีพกรีดยางพารา
แต่ว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เก็บเห็ดใกล้กับสวนยางพารา
ตอนนั้นแหละค่ะเริ่มแล้วเริ่มมีอาการแปลกคันตามร่างกาย
มีสิ่งประหลาดสีขาวชัยออกมาตามรูขุนขนของผิวหนัง
คันจนแทบนอนไม่หลับตอนนี้ทรมานมาก
ต้องทายากันยุงแล้วก็อาบน้ำบ่อย
แต่ปรากฏว่าพอทายาเข้าไป
ประหลาดนี้นะคะก็ยิ่งไต่ออกมาให้เห็นมากขึ้น
ตอนแรกเห็นเป็นตัวสีขาวคล้ายหนอนหรือว่าพญาติ
แต่พอมันตัวโตขึ้นนะมันจะบินได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นอะไรกันแน่ค่ะ
เป็นเอียง จ้าพวกเก่าแล้วมันจะ เด้อน้อง

ขออนุญาตถ่ายเพราะว่าหาแนวทางป้อง
แก้ไข คือ คืออัปเดตอุ้ย ต้องดึงออกมาสิเห็นบ่ มันจะอยู่ทางใน ตัวบ่ลูก
บ่จะเป็นแต่หม้องใดที่ร่มผ้าปิดบ่เบิด
คือใส่เสื้อถึงนี่มันก็จะมีซ้ำนี่ แปลกเนาะ คือมีแมงมากัด จ้ามีแมง

นี่ได้ยินไหมติดอยู่จ้ะ

ตอนนี้นะคะผู้หญิงคนนี้บอกว่าล่าสุดลูก
แล้วก็คนในครอบครัวมีอาการเดียวกันแบบนี้
สี่คนแล้วนี่ลูกสาว

ตอนนี้อยากให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือใครก็ได้

ครับ มาช่วยบอกหน่อยว่านี่คืออะไร
เพราะตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ
คันยุบยิบยุบยิบไปทั่วร่างกายแบบนี้โอ้
ที่น่าแปลกตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นเม็ดไขมัน
แต่เธอบอกว่าไม่ใช่นะคะมันคือหนอน
เพราะเวลาโตเต็มวัยมันบินได้
อันนี้น่ากลัวนะคะนี่เรื่องใกล้ตัวมาก

โอ้โหนอนก็ไม่ได้เลยนะเห็นเขาบอกนะ